ผู้ชายคนหนึ่งก็เลือกวิธีการที่ผิดแล้วล่ะนะครับ
ผิดตั้งแต่ต้นแล้วเพราะว่าไปเล่นพนัน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่พิศนุโลกนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านทองที่เกิดเหตุนะฮะ
คนร้ายเนี่ยเข้ามาอ่าใส่หมวกกันน็อกเข้ามาแล้วก็อ่า
มาวิ่งราวทรัพย์ไปนะฮะชิงไปจากร้านทอง วิ่งหนีไปเลย อืม
ร้านเขาพยายามวิ่งไล่ตามกันนี่ฮะค่ะอันนี้ตอนที่เดินเข้าไปนะครับ
แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะวิ่งออกไปนะฮะ ห้างทองก้าวเจริญดีนะครับ
อยู่ที่ถนนมหาธรรมราชาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ตอนที่ก่อเหตุแล้วก็วิ่งหนีไปเนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับคนร้ายวิ่งหนีไปทางร้านปออาพรนะ
ตำรวจไปตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับก็วิทยุให้สายตรวจ ไล่ไปนะฮะช่วยกันสกัดจับนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยต่อสู้กับคนร้ายด้วยนะ จนบาดเจ็บที่หัวเข่าข้างซ้าย
ติดมือไว้หนึ่งชิ้นนะฮะนี่ครับกระชากจนเสื้อขาดเลย นี่รองเท้าแตะสีดำหนึ่งข้าง ตกอยู่ที่ร้าน
นางกิมลังบอกว่าช่วงเกิดเหตุนั่งอยู่ในร้านคนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อกสีดำ
ปิดบังใบหน้าใส่เสื้อคลุมแขนยาวเดินมาทางหน้าร้านเข้ามาถึงกระโดดข้ามเคาน์เตอร์
เปิดตู้กระจกหยิบสร้อยคอทองคำไปหลายเส้น แล้วคนร้ายก็ จะวิ่งหลบหนี
ก็ใช้มือไปดึงคนร้ายเอาไว้ยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่จนเสื้อคนร้ายเนี่ยขาด
ส่วนตัวเองก็ถูกกระชากไปล้มลงบาดเจ็บคนร้ายวิ่งหนีออกไปทางหน้าร้าน
ที่อยู่ตรงข้ามกับร้านของตัวเอง ยื้อยื้อยื้อกระชาก
จะดึงมันมันก็แบบเอ้ยมันกระโดดจากพอคว้าก็กระโดดเลยเนี่ย นี่ฮะ
กัดจับกันก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายไว้ได้นะครับอ่า
หนีไปทางนู้นนะฮะตลาดเทศบาลสามห่างจากที่เกิดเหตุ
สักแค่ร้อยเมตรของกลางก็ได้คืนหมดนะครับ
มีสร้อยคอทองคำเจ็ดเส้นน้ำหนักรวมสิบสี่บาท
นี่ตอนจับได้ค่ะเรียบร้อยเลยนี่ฮะ
สพเมืองพิศนุโลกจับได้ทันควันเลยนะครับ
ผู้ก่อเหตุชื่อนายพิษนุคำวังชัยอายุสามสิบสี่ปีนะฮะ
อาชีพก็มีนะไม่ใช่ไม่มีอาชีพเป็นพนักงานส่งอาหาร
รับส่งอาหารเดี๋ยวนี้เขาทำกันเยอะใช่ไหม
รายได้ก็ดีนะไม่ใช่น้อยนะใช่เนี่ยแต่นายพิษนุ
ไปติดหนี้คาบาร่าออนไลน์นะครับ ติดเงินพนันคาบาร่าออนไลน์อยู่สองล้านบาท
นะก่อนเกิดเหตุไปเล่นอีกเสียอีกสองหมื่นอืม
ก็เลยตัดสินใจมาจี้ชิงทองนี่ครับ โดยนายพิศนุบอกว่า
มาดูลาดเหลาที่ร้านทองแห่งนี้หลายครั้งแล้วอ่าเดินผ่านก็มีอ่า
ขี่รถผ่านก็ดูเห็นแล้วว่าที่ร้านนี้ไม่มีประตู
ไม่มีลูกกรงเหล็กกั้นเหมือนกับร้านอื่น ก็เลยตัดสินใจเข้ามาก่อเหตุ
คือตัวเองเนี่ยก็ยอมรับว่ารู้ว่าก่อเหตุไปเนี่ย
ยังไงก็อาจจะหนีไม่รอดแต่มันจนตรอกจริงต้องมีเงินไปใช้หนี้
ก็เลยคิดสั้นซึ่งก็อยากจะขอโทษเจ้าของร้านทองด้วย

สองล้าน อ่ารวมๆแล้วสองล้านตั้งแต่ผมเริ่มเล่นนะ เริ่ม
ล่นนะนะ อ่าแต่วันนี้ผมตัดสินใจทำผมเสียไปสองหมื่น สองหมื่น แต่ที่ผ่านมาเสียไปสองล้าน เป็นเงินหมุนเวียนเหรอ ใช่ เสียยังไงถึงสองล้านนะ ก็ยอมเสียไปเรื่อยๆอะหาเงินมาได้ก็เอาไปเล่นหาเงินมาได้ก็เอาไปเล่น

ยอมก่อเหตุแล้วไปนอนในคุกเอาก็แล้วกัน
นี่เจ้าของร้านก็มาเนี่ยเห็นไหม มัน ไม่รู้จะทำไงพนันครับ อ่าพนันพนันอะไร ก่อนหน้านี้เห็นเดินวนมาครั้งหนึ่งแล้วอะครับเดินวนไปวนมาผมไม่กล้าทำครับ ผมเดินก็จะทำแล้วก็ผมก็ไม่ทำแล้วอืม

ก็เนี่ยบาคาร่าเหมือนป๊อกแปดป๊อกเก้า

พันธุเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิ

ได้คุมตัวนายพิศนุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แล้วก็จุดที่ที่จอดรถตลาดเทศบาลสามที่ถูกจับได้นะฮะ
เพราะว่านายพิศนุเนี่ยนำรถจักรยานยนต์
จอดไว้ตรงนี้กะว่าจะขี่หนีอยู่แล้ว
ไปจับได้ก่อนอันนี้ในร้านทองนะครับ
ซึ่งห้างทองเก้าเจริญดีเคยถูกคนร้ายเป็นผู้ชาย
เดี่ยวใช้ปืนปลอมมาจี้ชิงทรัพย์มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ

ตอนนั้นเจ้าของร้านก็คือ นางกิมล้างก็อยู่ที่ร้าน

แล้วนางกิมล้างตอนนั้นก็สู้กับคนร้ายนะ
สู้จนถูกคนร้ายเนี่ยใช้ปืนปลอมตีที่ศีรษะจนบาดเจ็บ
ที่คนร้ายจะหนีไปโดยไม่ได้ทรัพย์สิน

จริงต้องมีมาตรการความปลอดภัยของร้านทองให้มากกว่านี้นะ
ติดลูกโรงเหล็กติดประตูนิรภัยอะไรพวกนี้ดีกว่าครับ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยโชคดีที่มันเป็นปืนปลอม

ใช่ตำรวจก็เลยฝากเตือนครับว่า
คนร้ายมันก็มักจะหาโอกาสในการก่อเหตุ
ก็คือเนี่ยครับหาจากร้านที่ไม่มีลูกกรงป้องกัน
ไม่มีเจ้าหน้าที่รอปภไม่มีตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัยอะไรพวกนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นทางเจ้าของร้านเองก็ต้องปิดช่องโหวของร้านตัวเองด้วย
นะฮะ อ่า อืม
ส่วนคนที่ยังเล่นการพนันอยู่เนี่ยขอให้รู้ไว้เถอะ
ถึงเวลาแล้วคุณเอาตัวรอดไม่ได้หรอก
ใช่ไหม จริงค่ะอุตส่าห์มีงานมีการทำมีรายได้ไปติดการพนันแล้วโอ้โหมันแย่เลยอะทีนี้นะคะ